อลังการ ความอลังการยิ่งใหญ่จงเกิดแก่สายตาของคุณ

เสียงเสียงเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยไหม

จะพาไปวัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายไง
เพราะว่าตอนนี้เขามีพิธีเปิดหอประคังแห่งใหม่อย่างยิ่งใหญ่
และถึงได้บอกว่าอะไรที่อยู่ภายในวัดร่องขุนเนี่ย
ต้องเป็นสิ่งที่สวยงามมาก
นี่อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์นะครับศิลปินแห่งชาติ
พร้อมคณะจัดงานร่วมกันตีระคังในพิธีเปิดหอระคังแห่งใหม่

พร้อมถวายละคังให้กับพระครูชาคริยานุยุทธ์นะครับ

อนุโมทนาบุญและให้พรถ้ำกลางพุทธศาสนิกชน
และก็ชมรมรักสะสมพุทธศิลป์
รวมถึงประชาชนทั่วไปต่างสวมใส่ชุดขาว
เข้าร่วมพิธีเปิดกว่า สองพัน คนนะครับ
ภายในงานมีการจัดขบวนแห่ทางพุทธศิลป์จากโรงหล่อภายในวัด
ไปยังบริเวณหอระคังแห่งใหม่
ตั้งอยู่ใกล้กับกุฏิพระพิสุภายในวัดนะครับ
ด้านข้างต้นโพซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐาน
ของพระพุทธประธานโชคลาภนั่นเองนี่ขบวนแห่นะครับ
ซึ่งความสวยงามของระคังขนาดใหญ่นี้คือมีสีทองเข้มอมดำ
หล่อด้วยลวดลายศิลปะล้านนาประยุกต์ตามรูปแบบของอาจารย์เฉลิมชัย

แล้วก็เป็นการออกแบบด้วยฝีมือช่างทำระคังจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อาจารย์ออกแบบแต่เป็นฝีมือของช่างทำระคัง
จากจังหวัดเชียงใหม่ในการขึ้นรูปหล่อรูปขึ้นมานะครับ
ที่เขาบอกว่าแล้วก็มีการประดิษฐ์ลวดลาย
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพญานาค
ลวดลายที่อ่อนช้อยงดงามล้อมรอบตัวระคังเลยนะครับ
ส่วนห่วงด้านบนมีลวดลายสวยงาม
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะไม่เหมือนใครและหาชมได้ยากนะครับ
ส่วนที่ห้อยระคังถูกออกแบบให้มีสีทองทรงโค้งทั้งสองข้างของระคัง
และมีระคังทรงเล็กสีเงินห้อยอยู่ตรงกลางอีกด้วยนะครับ
ส่วนเบื้องล่างระคังนะฮะมีสาระ
ขออภัยมีสระน้ำรายล้อมด้วยต้นไม้นี่เป็นลายนะ
ดอกไม้สวยงามให้ความร่มรื่นนะครับ
ชวนให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปชมความงดงามของระคังเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ